ดูข่าวนี้เห็นป้ายแล้วตกใจทั้งบ้านทั้งเมือง

จะเลิกกับผัวขายด่วนหมู่บ้านจุดราม
ร้อยสี่แปด บ้านยังใหม่มาก
บ้านสามชั้นครึ่งเนี่ยตึ๊ดแบบนี้เนี่ยราคาโกรธผัว สิบจุดหกเก้า ล้าน
เบอร์ตึ๊ดวงเล็บเบอร์ผู้ช่วยเป็นตุ๊ดไม่ใช่ชู้
บอกละเอียดยิบคนเห็นว่าเฮ้ยจริงป่ะเนี่ย
มันทำป้ายอย่างนี้จริงป่ะเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับกับเจ้าของบ้านหลังนี้

ทุกข้อความพีคทุกประโยคคุณผู้ชมแล้วมันเป็นโครงการหมู่บ้านหรูนะ
เฟซบุ๊คชื่อว่าอนุชากูลวิสุทธิ์นะฮะได้โพสต์ภาพนี้
ป้ายประกาศขายบ้านซึ่งอยู่ที่เสาไฟฟ้าริมถนน
เป็นป้ายขายบ้านที่เห็นแล้วแบบเฮ้ยต้องดูอะสะดุดตาสะดุดใจใครผ่านไปผ่านมาต้องแบบ
ต้องเหลียวหลังไปอ่านว่ามันคือมันจริงหรือเปล่ามันเป็น
มันเป็นอะไรนะโปรโมชั่นการขายเป็นการตลาดอะไรหรือเปล่า
อ่านซ้ำแล้วซ้ำอีกคนเขาเห็นเขาบอกว่ามันพีคทุกบรรทัศน์จริง
โดยเฉพาะวงเล็บด้านล่างเนี่ยนะฮะเป็นเบอร์ผู้ช่วยแล้วเขียนว่าเป็นเบอร์ตุ๊ดอะไรไม่ใช่ชู้เนี่ย
คืออันนี้ไม่ได้ไม่ได้บูลลี่นะแต่ว่าเจ้าของเขาเขียนเอา

เดี๋ยวจะหาว่าเบอร์เนี่ยผู้ชายรับเออเป็นชู้แล้วไปขายบ้านประชดผัวอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะนะฮะ
เปล่าแต่ชอบความคีเอสแต่มันคือความจริง
บางคนก็บอกว่าเฮ้ยไม่กล้าซื้อเดี๋ยวคืนดีกันกับผัวแล้วเขามาขอบ้านคืน
ยังไงแบบนี้บางคนก็บอกคอมเมนต์เอาฮา
ต้องการซื้อบ้านต่อเพราะจะหาผัวอีกคน

คอมเมนต์ดี เขาบอกว่าเอ้ยราคาสูงเกินไป
เพราะว่าปวดหัวราคาสิบล้านหกจริงมันอาจจะไม่ถึงหรือเปล่า
อะไรแบบนี้แต่ว่าตรวจสอบแล้ว
ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นการขายจริงหรือว่าแบบ

เปล่า นี่เวลาดูเขาขายของออนไลน์เนี่ยเราเห็นคำนี้บ่อยนะลดโหดเหมือนโกรธผัว อันนี้น่าจะจริงนะ ขายหมดไปแล้วตอนนี้ผัวเมียเขาเป็นยังไง